วันสองวันเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วก็ยังมี
ต่อเนื่องตั้งแต่ที่เชียงใหม่มาแล้วไง

ไปยืนอยู่กลางถนนกลางถนนที่พัทยา

รอบนี้ยังทำการอยู่แถบภาคตะวันออกค่ะ

ไปป่วนสารเจ้า

นี่คือในศาลหลักเมืองนะคุณผู้ชม
เขาเดินวนแล้วหลังจากนั้น
ก็เอาหัวมาโขกกับพื้น

เนี่ยค่ะโอ้เหตุการณ์นี้

เอาผ้าอะไรไปผูกเนี่ย เนี่ยคือ

ตอนแรกเดินวนใช่ไหมรอบสารหลักเมืองที่เราเห็น

เข่าเอาหัวโขกพื้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

คนที่มาสักการะสารหลักเมืองนะคะ
แล้วชาวบ้านที่เขาขึ้นมาสักการะสารหลักเมืองก็กลัวสิ

ที่เจ้าหน้าที่เอามาไหว้สารเจ้า
มายกดื่มกินจนหมดนะคะเนี่ย โอ้ โอ้นี่โอ้โห

บอกว่ามาเอาตัวผู้ชายคนนี้ออกไปที
ตอนที่เจ้าหน้าที่ทหารมาเชิญตัวออกนะ

หารตำรวจทั้งห้าเหล่าทัพ
จะต้องกำชัยชนะถวายองค์พระมเหสวน
ใครไม่ทำตามให้ตัดคอเสียบประจาน

แล้วก็เดินออกไปจากศาลหลักเมืองไปคุกเขาไหว้

เดินตามประกบเลยกลัวจะไปสร้างความวุ่นวาย

คือเขาบอกว่าในรถเนี่ยมีผู้ชายวัยรุ่นนั่งอยู่สองคน

เพื่อมาจันทบุรีในแถบตะวันออกนี่ไง
สุดท้ายแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันก็จบลงแบบ

แต่หลังจากเสร็จภารกิจคือเขาก็ออกจากศาลหลักเมืองไป
แต่ว่าทำยังไงดีคุณผู้ชม
เออเราก็อ่านข่าวเขามาแบบบ่อยมากแล้วอะเนาะ